นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเตรียมมือขวาให้แน่น
แล้วมือซ้ายมาด้วยชูมือขึ้น
ไม่ใช่ เอาไปเลย

ให้คุณผู้ชมได้หายคิดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะ

แล้วก็พี่ปุ๊อัญชาลีกลับมาแล้วนะคะ

ชาวร็อกได้เตรียมหัวใจร็อกกันไว้ไป
ไปกระโดดรับความมันกันเลยค่ะ

อำพลอัญชลีร็อกนี้ครั้งเดียวค่ะ

แบตเทิลกันด้วยเขาบอกว่าดุเดือดแน่นอน

ใบเทคบางนาห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ

โอ้โหโชว์พลังเสียงโชว์ความมันกันด้วย

รวมไปถึงความพร้อมด้วยนะคะคิดถึงมากเลย

นี่ทำร่างกายให้แข็งแรงหน่อยแล้วกัน เราใช่ แค่นี้ไงก็ใช่ อ๋อนี่ไง

ตอนนี้ลูกกลับมาฮอตอีกแล้วนะจ๊ะ น้องกายหล่อวันหล่อคืนจริง ๆ เลยนะคะน้องกายใช่ไหม
คนก็อยากถามว่าเรื่องหัวใจเนี่ยเขาโสดหรือเปล่าเผื่อจะได้เป็นสะใภ้พี่หนุ่ยอะไรอย่างนี้เออมีใครมาปรึกษาคุณ

อายุขนาดนี้ไม่ต้องปรึกษาแล้ว

เรื่องงานอะไรเราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลย

ทำในเรื่องที่รักจริง ค่ะก็รอเชียร์ทั้งคุณพ่อแล้วก็ลูกนะคะรวมไปถึงคุณแม่พี่